สวยแซ่บเวอร์ เทรนเนอร์

นักกีฬาเพาะกายทีมชาติไทย
ได้รับรางวัลชนะเลิศสองปีซ้อน

สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก กลับมาแล้วนะคะ

เอาแน่นอนอยู่ในช่วงของสวยแซ่บเวอร์
หลาย ๆ คนรออยู่เลยว่าอยากจะเห็นน้องไอซ์น้องกาวในชุดออกกำลัง สมใจ

ต้องบอกว่าปัญหาพวกนี้นะ ผู้หญิงทุกคนเจอกันหมดเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เรามีเทรนเนอร์อุ้ม
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นที่พักพิงของเราเป็นที่พึ่งพา

ช่วยเราขจัดปัญหาเหล่านี้ได้ไหมคะ วายเขา ได้ค่ะง่ายมากเลยค่ะ
บอกง่ายอะ ง่ายง่ายจริงหรือเปล่าสัญญา
นะ ออ่างก็ต้องช่วยออ่างนะอ๋อมก็ต้องแบบว่ามีปัญหาเหมือนกันคุณแม่เอาไงดี สัญญาค่ะ เอาเริ่มจากใครดี ลูกพิษ ลูกพิษก่อนเลยมาเรียงตามลำดับ อสรพิษเหรอ เดี๋ยวขออุปกรณ์หน่อย เอามีอุปกรณ์ด้วย อุปกรณ์คืออะไรคะ ผ้าขนหนูค่ะ ผ้าขนหนูผ้าขนหนู ง่ายมากบอกเลยว่าอุปกรณ์เราไม่ยากหาได้ในบ้านทั่วไป บ้านไหนไม่มีผ้าขนหนูมาเบิกที่รายการเราเลย เบิกกันเลยเหรอคะแค่ผ้าขนหนูเนี่ย ใช่เรามีให้ได้เลยนะถ้าหาว่าราย
การเราอัดเจอหาเจอว่ารายการเราอัดที่ไหนอะเนาะ อะ คุณอุ้ม ทำท่าไงดี คะ โอ้โห มาพร้อมค่ะอัน นี้ เริ่ม แรกค่ะคุณอุ้มค่ะ เริ่มเลย นะคะ ก็นอน คว่ำ อืม อาจารย์อุ้ม นอนคว่ำนะ คะแล้วก็ขึงผ้าขนหนูให้ตึงอันนี้ต้องตึงนะคะค่ะแล้วก็หายใจเข้า หายใจเข้าพร้อมกับพอตอนตอนหายใจออกเนี่ยพร้อมกับ โหหลังนางเป็นกล้ามอะ ขึง ฮึบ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

นางบินได้สูงเลิศนะ เฮ้ยเลิศนะพีท แต่ต้อง ซุปเปอร์แมน เออเออเออ

คุณผู้ชมไอ้ว่าถ้าถ้าตอนขึ้นมาแล้วเราเกร็งค้างไว้อะมันได้ผลตอนนั้น

ครูอุ้มบอกว่าประมาณสองวิ ยังไม่สอง
งานนี้บอกเลยว่าถ้าทำทุกวันวันละ สิบถึงสิบสอง ครั้ง

ใส่กางเกงแล้วเนื้อไม่ปลิ้นเป็นห่วงยางแน่นอนค่ะ

ง่ายอีกแล้ว ง่าย ง่ายของคุณอุ้มอะกับเราไม่เหมือนกัน ง่าย แพ็คจริง เอ่อเอามือนะคะ
วางหา balance ให้เจอก่อนแล้วก็ วางวางไว้ใกล้เนี่ยใกล้ใกล้กับสะโพก ค่ะ ค่ะ
มันเป็นการยืดแล้วก็เอาเข่ามาหาอกท้องเกร็งตลอด

ยืดถึงมาก ห้ามห้ามห้ามตอนเอาลง
เท้าติดพื้นถูกไหมต้องเกร็งไว้ ตลอด ใช่ค่ะเกร็งไว้ตลอด ตอน ตอนลงหายใจเข้า ตอนขึ้นหายใจออก อ๋อ กี่ครั้งคะตอนลงหายใจเข้า ตอนขึ้น หายใจออก หายใจเข้า ออก ตอนขึ้น ถูกต้อง ทำสักทำสักเซตหนึ่งก็เหมือนกัน สิบสอง ถึงยี่สิบ ถ้าทำได้มากกว่าก็ได้ค่ะ แต่ว่าสักสี่เซต ไม่ต้องอ่า สิบห้า อ๋อสิบ สองถึงยี่สิบสิบสองถึงยี่สิบแล้วต้อง ค้างไหม ต้องค้างไหมตอนเอา ขึ้นมา สี่เซตอีกแล้วอ๋อสี่เซต
ขาคือไปเลย อะลอง กาวปฏิบัติ อันนี้มันได้ท้องบน
ท้องล่างคะ อันนี้ท้องท้องกลางล่าง ค่ะวางนั้นใกล้ๆกับสะโพกหา balance ให้เจอแล้วก็ เอาขาขึ้นเอาขาเอาลอยขาขึ้น อันนี้อันนี้มืออย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้ว
มาก่อน อยู่ได้ป่ะอยู่ได้เนอะอยู่ได้เสร็จแล้วก็เอาเข่ามาหา
อก พร้อมกับยืด อ่ายืด แล้วก็เอาหลังลงแล้วก็ขึ้น สำหรับ
หน้าท้องมีพุงเทรนเนอร์อุ้มก็แนะนำ
ขาขึ้นลงให้สูง หายใจให้เป็นจังหวะ เกร็งหน้าท้อง แค่ทำ

หมดสี่เซตเหมือนกับท่าแรก แค่เนี้ยก็ได้หน้าท้
ที่แบนราบแล้วล่ะค่ะ แต่คุณแม่บ้างคุณแม่มีปัญหาเรื่องแขน อ่าคุณแม่เนี่ยดูสิท้อง
เล่นใต้ท้องแขน ยาย อันนี้ ทำให้ไงดีคะ อันนี้ง่ายมากค่ะต้องมีอุปกรณ์นะคะ อุ้ยแม่ต้อง
อุปกรณ์ อะไรคะ แม่ทำท่าง่ายๆดีกว่า อันนี้

ให้คุณแม่ ให้คุณแม่ค่ะคุณแม่ค่ะ น้ำน้ำดื่มที่บ้านเราปกติเนี่ยเหรอคะ หรอเอามาทำอะไรมากิน ใช่ใช่ค่ะ เอามาเป็นช่วย

สูงนะคะ แล้วก็เหยียด ไปข้างหลังแค่นี้ เหยียด นี่คือหลังแขน โดยที่เหมือน พูดง่ายๆว่าแบบชาวบ้านง่าย ๆ ก็คือหนีบจักรแล้ไว้

เราเราจะไม่ขยับตรงหัวไหล่ ล็อกข้อศอกไว้

แม่ได้อันนี้ แม่ทำถูกต้อง
ดู ดูดูเกร็งมาก ดูดิ เกร็งตรงนี้ เนี่ยเนี่ยเก่งเลยเนี่ย ใช่ค่ะ
โอ้ พี่ท็อปพยายามอย่าก้มหน้าค่ะมองไปข้างหน้าใช่เพราะ

เพราะถ้าเราก้มหน้าเนี่ยตรงนี้มันก็จะงอถูกป่ะคะ ค่ะ

บอกเลยว่าท่าเนี้ยคุณแม่บ้านทั้งหลายจ๋า
ไปหยิบขวดน้ำในตู้เย็นมาออกกำลังกาย
ฟิตท้องแขนที่หย่อนคล้อยกันเถอะ

แค่วันละ สิบถึงสิบสอง ครั้งทั้งหมด สี่ เซต
แต่ถ้าคุณแม่บ้านทำทั้งสามท่าที่เรานำเสนอในวันนี้

จะกลับมามีรูปร่างดี firm กระชับแน่นอนค่ะ
ให้คุณอุ้มฝากถึงสาวดีกว่าว่าตอนนี้เนี่ย
คือบางคนเนี่ยต้องครึ่งยาลดความอ้วน
หรือว่ารู้สึกว่าโอ๊ยตัวเองออกกำลังกายไม่ไหวหรอก

อยู่ดีจะมาให้ออกมันทำไม่ได้

จริงแล้วนะคะการการออกกำลังกายเนี่ยมันง่ายมากออก
ออกที่บ้านก็ได้แค่เราเดินหรือขยับนิดหน่อยมันก็คือการออกกำลังกายแล้ว ค่ะ อืม
ก็ควรสำหรับคนที่คิดอยากจะลดความอ้วน

คือตอนนี้อุ้มว่าจริงแล้วที่สำคัญมันอยู่ที่ใจ
ไม่ได้มีอะไรยากเลยถ้าใจเราแบบว่า
เข้มแข็งแล้วก็ลองหา motivation หาแรงบันดาลใจแล้วก็มันก็จะทำได้
แต่เดี๋ยวนี้สมัยนี้เนาะมันดีไงทุกคนก็หันมาออกกำลังกาย
แล้วก็อย่างที่คุณอุ้มบอกนะคะก็คือสาวหลายคนเนี่ย
ถ้าเกิดว่าอยู่ว่างเนี่ยไม่ต้องแบบไม่ต้องชีวิตรีบเร่งอย่างนี้นะ
แล้วก็บอกว่าไม่มีเวลารถส่งรถติดอะไรอย่างนี้อยู่กำลังอายออกกำลังกายที่บ้านได้
แล้วเราเห็นหุ่นแบบนี้เราจะได้มีกำลังใจไงว่าแบบจะเอาแบบนี้จะเอาแบบนี้
ถ้าอย่างนี้ตอนนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณคุณอุ้มมากเลยนะคะ

สร้างแรงบันดาลใจแล้วก็มาสอนท่าออกกำลังกายแบบง่ายนะคะ
แต่ตอนนี้ขอเวลาไปเปลี่ยนสวยกันดีกว่า
เพื่อมาหาผู้ชายไงสิบห้าคำถามมาแม่
สบายจริงเลยเนอะอยากจะใส่ชุดนี้
อยากถอดตัวนี้ออกมากเลยแล้วไปถามผู้ชายในฝัน

เรายังมีเนื้อปิ้นอยู่ตรงนี้เราไปออกกำลังกายก่อน ใช่ ออกกำลังกายก่อน โอเคโอเคโอเค
แต่ว่าผู้ชายในฝันรอเราอยู่แล้วช่วงหน้าติดตามค่ะ